กระบะค่ะฝ่ามาแล้วพอกระบะฝ่ามาเจอมอเตอร์ไซค์สองคันที่เขามาแบบไฟเขียวอะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตแล้วก็เจ็บด้วยค่ะ ครับ
โอ้โหเห็นไหมมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันแล้วที่ขึ้นว่าลูกศรผู้เสียชีวิต
นั่นเป็นคุณยายเจ็ดสิบกว่าจะแปดสิบแล้วนะคุณคันแรกที่รถกระบะชนน่ะ
โอ้โหคุณยายเสียชีวิตเลยส่วนอีกคันนึงเนี่ยขี่มาแล้วก็มีคนซ้อนท้ายด้วย
ทั้งสองคนคนขี่คนซ้อนได้รับบาดเจ็บค่ะ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้จริงฝั่งมอเตอร์ไซค์เขาเป็นฝั่งไฟเขียวนะ
มาแบบปกติเลยแต่ว่ารถกระบะคันขาวนั่นน่ะเขาฝ่าไฟแดงมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเลยค่ะหกโมงกว่าโอ้โห
เห็นภาพใกล้แล้วเนี่ยนะ ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เป็นบริเวณสี่แยกน้ำคำน้อยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
แล้วก็เลยทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นคุณยายบังออนมาอินอายุเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
คุณยายที่โดนชนเป็นคันแรกนั่นแหละส่วนอีกคันนึงเนี่ยนะคะ เอ่อเป็นคนขี่กับคนซ้อนก็ได้รับบาดเจ็บ
แต่ถามว่าสองคนคันที่สองที่โดนชนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว แล้วคุณคิดดูสิตัวคุณยายที่เสียชีวิตอะคุณยายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปจ่ายตลาดที่ตลาดสดเทศบาลเมืองยโสธรอะ ครับ
ใครจะคิดอะว่าคุณยายขี่ออกมาแล้วไม่ได้ขี่กลับบ้านเลย กระบะคันนั้นคันที่ฝ่าไฟแดงมาจอดเลยสี่แยกไปเล็กน้อยแล้วนี่เขาไปต่อไม่ได้บาร์มันอาจจะบังอยู่นะคะถ้าเกิดบาร์ลงอะจะเห็นเลยว่าที่ล้อ
ล้อเขาแบนแต่แล้วนะ ใช่ค่ะเหลือแต่แม็กแบบนี้ก็ไปต่อไม่ได้ค่ะล้อระเบิด